คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเอาคลิปนี้นะคะมาเป็นอุทาหรณ์เตือนกันหน่อย
เรื่องของการจอดรถอยู่ว่าจะขับรถที่ต้องมีสติ
ต้องระมัดระวังเลยจอดรถก็อย่าไปประมาท
ใช่ค่ะ ดึงหรือยังเวลาจอดเนี่ยจะเข้าบ้าน
เบรกมือดึงไหมใส่เกียร์พีอยู่หรือเปล่าหรือใส่เกียร์เอ็น

เอามาโพสต์คลิปนี้เอาไว้ค่ะคุณผู้ชม
นี่แหละจังหวะที่มาจอดรถหน้าบ้านค่ะ
ชายหญิงคู่นึงโอ้ยวินาทีมันเสี้ยววินาทีจริง
พอลงจากรถเอาจริงนะยังไม่ทันปิดประตูหรอก
เนี่ยรถมันยังกางปีกอยู่เลยอะ
แล้วไหลไหลลงไปเขาก็ตกใจอะจริงอะ
มีคนฝั่งที่อยู่ฝั่งประตูคนขับเห็นไหม
เขาชนกับต้นไม้ด้วยนะ ส่วนอีกคนนึง ใช่ค่ะ ไปหมดเลย

คนที่อยู่นั่งข้างผู้โดยสารที่เขายืนเขาช่วยกันดันรถเหมือนกัน
เหมือนตอนแรกเขาหลุดหายไปนะคะที่เรามองไม่เห็น
เรายังตกใจตอนเห็นคลิปว่าโดนทับหรือเปล่า
แต่สรุปไม่ได้โดนทับนะคือเธอพยายามจะช่วยดันรถนั่นแหละ
ก็เอาเป็นว่าโชคดีที่ทั้งคู่ไม่ได้เป็นอะไรก็แล้วกันนะคะ
ทีนี้ก็หลายคนก็เตือนแหละระวังเอาไว้
เพราะว่าเหมือนทางจอดมันเป็นทางเนินด้วย
เป็นทางลาดชันค่ะคุณผู้ชมเอามาเตือนกันไว้ค่ะ
ประตูข้างคือพลิกมาด้านหน้าอีกด้านหนึ่งเลย
แล้วประตูสองข้างเนี่ยสรุปหักทั้งสองบานเลยนะ